เพราะทุกวันคือการฝึกซ้อม

ต้องอดทนและพยายาม

แม้จะล้มลงอีกสักกี่ครั้ง
อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่

วิดีโอ
ที่จะถูกผลิต